กันด้วยเรื่องของอีกานิดนึง

แต่บ้านนี้ค่ะอยู่ที่นนทบุรีพ่อแม่บอกงงมากเลย
ลูกชายตัวเล็กอะค่ะเล่นบอลอยู่หน้าบ้านอยู่ดี

ว้า ทำไมอะ ไม่ไม่ได้ ไอ้บ้าวิ่งไง มานี่มานี่มา
นี่ค่ะคือน้องยังตัวเล็กน้องก็ตกใจวิ่งหนี
อีกาบินไล่ตามไล่จิกไม่ปล่อยเลย
แต่คุณพ่อคุณแม่น้องก็น่ารักนะคะ
ไม่ตกอกตกใจจนทำให้น้องยิ่งตกใจหนักไปกว่าเดิม
คุณแม่ก็วิ่งไล่ตามคุณพ่อก็แอบหัวเราะนิดหน่อย
แล้วก็ไปช่วยน้องนี่คุณแม่ก็ไปช่วยแบบนี้นะคะ
อีกคลิปค่ะคือมันผ่านไปสักประมาณห้านาที
คุณแม่ยืนอยู่ด้วยน้องก็วิ่งเล่น
แต่อีกาตัวเดิมก็บินไปไล่จิกน้องอีกรอบนึง
ทำไมคะอีกาตัวนี้ต้องการอะไรจากน้อง
จนสุดท้ายคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องพาน้องกลับเข้าบ้านมาเล่นบอลหน้าบ้านไม่ได้แล้ว
อีกาตัวนี้มันบินไล่จิกแบบนี้ค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
หมู่บ้านตรงนี้อยู่ในพื้นที่นนทบุรีค่ะ
ไปเจอกับคุณพ่อของเด็กคุณบรรพฤษอายุสี่สิบปี

คุณพ่อบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็น ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์
ลูกชายไปเล่นหน้าบ้านซึ่งก็เล่นหน้าบ้านเป็นประจำ
จู่อีกาโชว์มาตอนแรกเกาะอยู่ที่รั้วหน้าบ้านก่อน
หลังจากนั้นบินไปหาลูกชายเลยบินเข้าหาถึงสองครั้ง
คือแต่คนก็เข้าใจว่าอุ๊ยไปตามไล่จิกเลยหรือเปล่า
คุณพ่อบอกว่าดูตามภาพเหมือนตามไล่จิกใช่ไหมอืม
มันไม่ได้จิก อีกาไม่ได้ไล่จิกนะคุณผู้ชม ใช่ครับ
พ่อบอกว่าเหมือนมันบินโฉบไปใกล้ใกล้ อ่า
บินไปหาใกล้ใกล้ไม่ได้ไล่จิกค่ะแต่ด้วยความเป็นเด็กอะเนาะ
ก็กลัวเด็กก็วิ่งหนีแล้วก็ส่งเสียงร้องนะคะ
แล้วอีกาตัวนี้มันไม่ไปไหนเลยคุณผู้ชมมันยังเกาะอยู่หน้าบ้าน
คุณพ่อก็เลยสันนิษฐานว่าเป็นอีกาที่มีคนเลี้ยงหรือเปล่า
มันหลุดออกมาหรือเปล่าพ่อเองก็เคยลองเอาน้ำให้มันกิน
มันก็บินมากินนะคะอืมลองขุดไส้เดือนมาให้มันกิน
เอ้าไม่กินพี่อุ๋ยมันไฮโซกว่านั้นค่ะ
แล้วกินอะไร มันไม่กินไส้เดือนค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มันกินขนมเด็กอย่างคอนเฟรกต์อะไรอย่างนี้ค่ะ
มันชอบขนมเด็ก ก็เลยเชื่อว่าเป็นอีกาที่มีคนเลี้ยงเนี่ยขนมแบบนี้ค่ะ
อ่า มันชอบมากเลย สอบถามเพื่อนบ้านว่าเอ๊ะใครเลี้ยงแล้วมันหลุดมาหรือเปล่า
มีเพื่อนบ้านเคยเห็นไหมเพื่อนบ้านบอกว่ามันบินมาเกาะเสาไฟบ่อยนะ
บ่ายเย็นมาประจำเลยส่งเสียงร้องดังมาก
มันก็ไม่ได้จิกใครนะยังไม่เคยจิกใครแต่คนก็กลัวก็รู้สึกว่าเออไว้วางใจไม่ได้อะค่ะ อืม
ตกใจตกใจกลัวเลยครับก็ร้องไห้ก็คือแบบน่าจะฝังใจกับอีกาเนี่ย
เพราะว่าแต่เดี๋ยวมาอีกทีถ้าเกิดลูกอยู่ด้วยก็คงต้องไล่ไปครับ
เพราะว่าหนึ่งแล้วเราก็ไม่รู้ว่าว่า อีกาเนอะแบบเหมือนกลัวจิกตาเด็กด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
ตอนแรกนึกว่ามันเชื่องแต่ไว้ใจไม่ได้เหมือนกันครับ
คุณผู้ชมส่งข้อความมากันใหญ่เลยสงสัยว่าน้องใส่กางเกงสีแดง
อีกามันเลยบินเข้าใส่หรือเปล่า
คุณผู้ชมก็เลยมาตอบให้ว่าอีกาไม่ใช่กระทิง